สำหรับเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับเด็กเป็นทารก
อายุห้าเดือนคล้ายกับน้องสมาร์ทเลยนะคะ

หลังจากให้นมลูกอยู่เนี่ยนะคะเป็นลักษณะของการนอนตะแคง
หลังจากนั้นค่ะพอลูกดื่มนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะคะเขาเผลอหลับไปแม่ก็เลยใช้ผ้าห่มคลุมที่บริเวณหน้าอก
แต่พอผ่านไปสักพักแม่ตื่นขึ้นมา
ผ้าที่คลุมหน้าอกของลูกมันมันขึ้นมาปิดที่หน้าค่ะ
คือตอนนั้นพ่อเห็นพ่อก็เลยดึงลง
แต่สรุปสุดท้ายน้องขาดอากาศหายใจเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
หลังจากที่ผ้ามันปิดหน้าอยู่นี่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะตำรวจสพเมืองจันทบุรีนะคะ
เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นบ้านหลังหนึ่งค่ะ
อยู่ในตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรี
ตรวจสอบในห้องที่เกิดเหตุพบศพทารกเพศชายอายุห้าเดือนสามวัน
หงายเสียชีวิตอยู่บนฟูกที่นอนนะคะ
ข้างกันมีผ้าห่มสีแดงลายการ์ตูนวางอยู่ด้วย
สอบสวนแม่ของเด็กอายุยี่สิบเจ็ดปีให้การว่าสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
นอนให้นมลูกตามปกติเลย
ลูกหลับไปก็เลยเอาผ้าห่มมาคลุมไว้ที่หน้าอกของลูก
จากนั้นเผลอหลับไปพร้อมกับลูกเช่นเดียวกัน
โดยมีสามีนอนอยู่ข้างที่นอน
กระทั่งช่วงบ่ายโมงสามีตื่นขึ้นมาก่อนนะคะ
เห็นว่าผ้าห่มมันเลื่อนจากที่บริเวณหน้าอกไปปิดตัว

ตอนนั้นเห็นแล้วกลัวลูกหายใจไม่ออก
ก็เลยไปหยิบผ้าห่มออกมา
แต่ภาพที่เห็นหลังจากที่เปิดผ้าออกมาน่ะ
ลูกมีน้ำลายฟูมปากและออกมาจากจมูก
และสังเกตเห็นตัวลูกมันเขียวแล้วนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็สุดท้ายพบว่าลูกตัวเองเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ขณะที่แพทย์เวรชนสูตรเบื้องต้นนะคะ
ยังไม่ยืนยันว่าทารกเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
จากการที่มีผ้าห่มไปปิดหน้า
แต่ว่าเป็นเคสการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ

สรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตคาดว่าพรุ่งนี้จะทราบสาเหตุค่ะ